ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอมีลูกมีสามี เพิ่งคลอดลูก
ลูกเนี่ยอายุยังไม่ถึงหกเดือนเลยเพิ่งคลอดลูกมาไม่ถึงหกเดือนนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ไปครับแล้วรถกระบะคันหนึ่งเปิดประตูออกมา

เราเหยียบเขาหรือเปล่าเนี่ย เหยียบดิ
ความจริงคลิปตอนต้นเนี่ยมันยาวกว่านี้อันนี้ฮะต้องดูตอนนี้เนี่ยจะชัดกว่า
เห็นไหม เธอก็ขี่เลนซ้าย แทบจะชิดขอบทางนะครับ ค่ะ ใช่
กระบะคันนี้เปิดประตูออกมาตอนที่เธอมาถึงพอดี

แล้วโชคร้ายมากก็คือตอนที่ล้มลงไป ตัวไปอยู่ตรงกลางถนนเนี่ย ค่ะ
รถคันนี้เขาขับมาพอดีด้วย
เห็นไหมฮะ โอ้โหอันนี้เห็นเต็มเต็มเลยอะ
คือไม่ได้เหยียบแต่ว่าถูกอีกคันหนึ่งชน
จากที่เจ็บกลายเป็นเสียชีวิตครับค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็มีกล้องหน้ารถที่เห็นภาพหมดนะฮะ
กล้องที่ถนนก็เห็นภาพหมดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
นายนนทชัยว่องวัยเป็นคนขับรถยนต์นะครับ
เป็นเจ้าของคลิปภาพกล้องหน้ารถบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่เข้ามาเคลียร์เหตุการณ์กัน
ผู้เสียชีวิตชื่อนางสาววราพรดวงแก้วนะครับ
คือศีรษะเนี่ยกระแทกอย่างแรงเลยจากการถูกชนแล้วก็ช่วงที่ล้มลงไปด้วย
ลูกเพิ่งหกเดือนนะฮะ เพิ่งคลอดลูกได้หกเดือนนะครับ
นายนนทชัยที่เป็นเจ้าของคลิปภาพจากกล้องหน้ารถบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเขาขับรถยนต์อยู่ในช่องจราจรปกตินี่แหละ
ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากนักก็เหมือนที่ท่านเห็นในคลิปนะฮะ
วินาทีนั้นนางสาวราพรกระเด็นจากรถจักรยานยนต์ออกมา
เพราะว่ารถกระบะคันนั้นเปิดประตูแล้วรถจักรยานยนต์ชน
แล้วร่างก็มาชนเข้ากับหน้ารถของเขา เขาก็ตกใจมากนะครับ
ขณะเกิดเหตุเขายังคิดว่าสงสัยถึงขั้นทับไปแล้ว
เพราะว่าเหตุการณ์มันเร็วมากเขาบอกแม้เขาจะไม่ได้ขับเร็ว
แต่มันก็กระชั้นชิดมาก แล้วเขาก็จอดมาดู
เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เบรกไม่ทันแล้วครับ หักออกได้ครับนิดนึง เพราะว่าเพราะว่าถ้าดูในในในคลิปก็คือผมหักออกนิดนึงได้แค่นั้น ทับไหมครับ ในความรู้สึกผมอะคิดว่าไม่ทับครับแต่
แล้วก็คือแค่เอามือเอามือสอดเข้าไปใต้ท้องรถเนี่ยได้
แต่ถ้าเอาคนมุดเข้าไปใต้ท้องรถทำไม่ได้

ส่วนสามีของนางสาวราพรผู้ตายนะครับ
ก็บอกกับเราทั้งน้ำตาแล้วครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ
บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก
คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัว
ภรรยาเพิ่งคลอดลูกมายังไม่ถึงหกเดือนนะครับ
ก็ต้องมาจากไปเพราะความมักง่ายของคน

เข้าใจล่ะว่าเหตุการณ์มันกระชั้นชิด

เพราะเมื่อคืนเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังว่า
ได้ยินเสียงคนเคาะประตูที่บ้านเขา

ตอนเช้ามีน้องข้างบ้าน
เขาถามว่าเมื่อตอนห้าหกทุ่มเนี่ยมีคนอยู่บ้านไหม
ทุ่มผมไปรับแม่ผมอยู่กรุงเทพ
ผมกลับมาตีสามตีสี่ เพราะว่าเขาเคาะประตูบ้านจะเข้า
หมายถึงว่าพี่พี่ผู้หญิง ใช่เขา
เขาว่างั้นเขานอนไม่หลับเลยคนข้างบ้าน
บอกว่าเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองผมก็ตามตูดมาปกติผมจะมาส่งเขา
ตอนนี้เขาออกมาก่อน ออกมาแป๊บเดียว
เพื่อให้เขาได้ไปจริงก็ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวลูกจะดูแลเอง ผมรักเขามากนะ
มันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
เชื่อผมนะฮะเป็นใครก็ทำใจไม่ได้ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ประมาทอะไรเลยนะคนขี่จักรยานยนต์ที่เสียชีวิต
ก็ขี่ซ้ายสุดปกติแล้วไม่ได้ขี่เร็วนะคะตามภาพอะ
ทีมข่าวของเราได้โทรไปถามคนขับรถกระบะนะฮะ
เขายอมรับว่าเขาประมาทจริง โดยบอกว่าตอนนั้น ไม่ทันมองเห็น

อยากให้มันเกิดนะครับมันก็เกิดไปแล้ว
มันก็เกิดไปเร็ว
ก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
แล้วก็ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายพยานหลักฐานต่าง

ส่วนเรื่องของคนขับรถเก่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบพยานหลักฐานอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ
คือคนขับกระบะที่เปิดประตูมาเนี่ยโดนแน่โดนข้อหาแน่นะคะ